ในการที่จะใช้ลุยศึกคัดฟุตบอลโลก
ในอีกสามเกมที่เหลือซึ่งเป็นเกมสำคัญด้วยนะครับ
ทีมชาติไทยมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง
พบกับทีมชาติทาจิกิสถาน
ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาไทย

ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคมต่อทันที

ที่ไม่มีโอกาสที่ได้เล่นลงในเกมแรก

ขณะที่เกมที่สองที่จะพบกับอุสเบกิฐาน
จะเป็นเกมที่จะวางผู้เล่น
ที่จะใช้เจอกับทีมชาติอินโดนีเซีย
ในเกมนัดแรกของฟุตบอลโลกนะครับ

เผยว่าบรรยากาศทีมตอนนี้ถือว่าดีมากนะครับ
ทุกคนใกล้กลับมาฟิตเต็มร้อยแล้ว
ส่วนสิ่งที่ต้องปรับปรุงหลังเกมที่

ส่วนตัวมองว่าพวกเราห่างจากสนามไปนาน

ก็พยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ

ก็กลับมาสภาพร่างกายใกล้ฟิตเต็มร้อยกันแล้วครับทุกคน
น่าจะเป็นสภาพความฟิตของแต่ละคนครับ
แล้วก็ส่วนตัวผมก็มองว่า อาจจะหยุดจาก สนามไปนานครับก็ จังหวะอาจจะมีผิดพลาดบ้างก็พยายามจะปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ส่วนเป้าหมายในโปรแกรมสามนัดที่เหลือในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับพิธีวัฒน์ก็มองว่า
ขอมองเป็นนัดต่อนัดนะครับอยากจะเก็บแต้มให้ได้ทุกเกมพร้อมกับฝากแฟนบอลชาวไทยนะครับเป็นกำลังใจ
กับพวกเราด้วยนะครับช่วงนี้นะครับขอขอบคุณเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่อร่อยได้ feel กาแฟสดนะครับ